ใครที่กำลังมองหาสถานที่ไปชิลกับท่ามกลางบรรยากาศ
อากาศหนาวบนขุนเขานะคะรวมไปถึงฟังเพลงเพราะ
แล้วก็ดิฉันขอแนะนำที่นี่เลยไร่สิงปาร์คจังหวัดเชียงรายค่ะ
กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งนะคะสำหรับเทศกาลแห่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ในสถานที่แห่งความประทับใจสิงปาร์คเชียงราย ด้วยความโดดเด่นของสถานที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงามที่สุด
สามารถเพลิดเพลินกับทุกจุดของพื้นที่กว่า แปดพันเจ็ดร้อย ไร่ โอบล้อมด้วยวิวของขุนเขาสุดลูกหูลูกตาเลยคุณ
และแน่นอนนะคะว่าเหล่าศิลปินรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ขวัญใจคอดนตรีกว่าเจ็ดสิบชีวิต
ก็เตรียมยกทัพมาระเบิดความมัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ปูพงศิษฐ์ค่ะ มีใครกันบ้างคะ
คาราบาล ลาบานูน เกสโนวาก็มา ฟักกลิ้งฮีโร่ก็มา สล็อตแมชชีนก็มี
แททูคัลเลอร์รวมไปถึงศิลปินจากค่าย Music Move อาทิ Silly Fools featuring
ร็อกไรเดอร์และฟิล์มบงกฎด้วยนะคะ นอกจากคอนเสิร์ตสุดมันกับบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้ว
ภายในงานค่ะคุณยังได้อิ่มอร่อยกับมหากรรมอาหาร
นะคะรวมไปถึงกิจกรรมตลาดนัดศิลปะถนนศิลปิน
กิจกรรมโชว์บอลลูนแสงสีเสียงตระกาลตา
ไลน์ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่สูงเทียบเท่ากับตึก แปด ชั้น
ปไลน์วิวไร่ชาสี่ฐานความยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
กิจกรรมฟาร์มทัวร์ชมความสวยงามของทุ่งดอกคอสมอสหลายร้อยไร่
วิวไร่ชาที่เขียวชะอุ่มโอ้โหดิฉันฟังแล้วก็แบบอยากจะไปกับเขาบ้างเหมือนกันนะคะ
งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ยาวไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ

โดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
มีการอัพลงอัพรูปกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มหนาวแล้ว
อุณหภูมิตอนกลางวันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กว่านะคะอากาศดี
เหมาะมากที่เราจะไปชิลกันกับบรรยากาศสวยกับเพลงเพราะนะคะ